ที่ทางจีนนั้นถอนตัวออกไปเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็ทำให้หลายชาติจ้องที่จะเป็นเจ้าภาพอยู่นั่นเองนะครับ
แต่ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดทางประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่า
จะไม่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพรายการนี้นะครับ
เนื่องจากปัจจัยหลักยังไม่พร้อมนะครับ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่มากมายเลยนะครับ

ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ

ก่อนหน้านั้นมีห้าชาติที่เสนอตัวเข้ามานะครับ
มีออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้กาต้าแล้วก็อินโดนีเซีย
ล่าสุดนั้นทางออสเตรเลียนะครับขอถอนตัวออกไปแล้ว
เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของกรอบเวลาที่คาบเกี่ยว

จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายในทีมหญิงนะครับ
ร่วมกับนิวซีแลนด์วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึง ยี่สิบ สิงหาคมด้วยกันนะครับ
แต่ว่าเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้นจะแข่งขันวันที่ สิบหก มิถุนายนไปถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ
จึงไม่สามารถรองรับสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ติดต่อกันได้
ส่วนประเทศไทยกับการเป็นเจ้าภาพเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ทางด้านนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เผยว่า
จะไม่เสนอตัวลุ้นจัดศึกใหญ่เอเชียครั้งนี้
เพราะว่าหลายเรื่องไม่ถึงเกณฑ์ของเอเชียนคลับแล้วก็ถือว่าเป็นน้องๆของฟุตบอลโลกเลยนะครับ
ที่ตั้งเกณฑ์เอาไว้สูงมากเช่นสนามซ้อมก็จะต้องมีมาตรฐานเท่าจำนวนทีมนะครับ
คือ ยี่สิบสี่ ทีมแล้วก็สนามแข่งรอบแบ่งกลุ่มต้องจุได้ สองหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็ใช้ไฟถึง สองพันห้าร้อย หลักนะครับแล้วก็หากผ่านรอบแบ่งกลุ่ม
สนามต้องมีความจุอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง ห้าพัน คนนะครับซึ่งไทยมีไม่เพียงพอ
ส่วนกรณีที่สมาคมกีฬา ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยสมาคมก็จะจัดแบบทวนาเมนต์มีทั้งหมดสี่ทีมด้วยกัน
นายพาทิตย์ก็บอกนะครับว่าสมาคมเปิดให้จังหวัดที่สนใจเสนอตัวเข้ามา
ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ถึงตอนนี้ก็ยืนยันว่า
ยังไม่ได้ตกลงกับจังหวัดใดนะครับว่าจะไปจัดที่ไหน
แล้วก็ยังเปิดกว้างให้ทุกจังหวัดที่พร้อมแล้วก็ต้องการจัดแข่งรายการนี้นั่นเองครับ